ต่อที่เรื่องของการวิเคราะห์สภาวะทางเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนครับ
วันนี้มาอยู่กับคุณสินทนันบุญยอดครับ

เป็นผู้อำนวยการสายงานวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวง

แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ

เมื่อวานที่ปิดไป หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ นี่ถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญเลยใช่ไหมพี่เอก
นะครับก็คือขึ้นมาเยอะทีเดียวเมื่อวานนะครับ
และคนที่ซื้อสุทธิเมื่อวานเนี่ยเป็นกองทุนด้วย
ซื้อไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านนะครับ
แล้วก็นักทุนต่างชาติยังคงซื้อสุทธินะครับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านนะครับ
คนที่ขายสุทธิก็คือนักทุนรายย่อย
โอ้นะครับไม่อยากให้ขายเลยนักลงทุนรายย่อยนะถือหุ้นไว้หน่อยนะครับ ครับ
เมื่อวานหุ้นที่ขึ้นหนักนะครับกับในตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย

หุ้นใหญ่นะนำมาโดยปตทนะครับเมื่อวานนี้บวกไปสี่บาทเลย
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่เอก นะครับที่ขึ้นหนักๆเมื่อวาน นะครับ ใช่ ครับ
ถามพี่เอกก่อนดีกว่าว่าโอ้โหตลาดหุ้นขึ้นมาดูแล้วมันแพงไปหรือยังตอนนี้
ใช่ฮะแล้วก็จริงแล้วเนี่ยนะครับตลาดหุ้นบ้านเราถือว่าร้อนแรงครับ
ตอบแทนตลาดหุ้นไทยนะฮะถือว่ายังน้อยกว่านะ

ตลาดหุ้นในภูมิภาคเนี่ยบางตลาดเนี่ยขึ้นไปถึงประมาณสัก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีนะ
เช่นตลาดฮั่งเส็งตลาดหุ้นอินเดียนะครับ

ทางดาวโจนส์นะครับก็บวกเหมือนกันนะโอ้
บวกไป ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ หกสิบสาม จุดนะครับครับ
แล้วก็มีทางอังกฤษก็บวกเหมือนกัน ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์
จริงๆในหน้าจอของผมนี่เขียวทั่วโลกนะ

และเช้านี้นะครับตลาดนิเกอิของญี่ปุ่นนะครับ
เปิดมานี่ก็บวกไปแล้ว สองร้อยสี่สิบเอ็ด จุดนะครับ
หรือ หนึ่งจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับครับ

เหตุการณ์ที่น่าจับตาทั่วโลกตอนนี้รู้สึกว่าจะมีเรื่องการประชุมใช่ไหมพี่เอก
ใช่ครับ นะครับ มีประชุมอะไรบ้างครับตอนนี้
ก็มีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับในคืนวันที่ สิบเก้า หรือ ยี่สิบ เนี่ยนะ
แต่อะไรก็ตามนะครับคาดว่าอาจจะมีการประกาศแผนลบลดดุลทางบัญชี

ว่าเขาจะทำยังไงเนาะ แล้วจะเป็นปริมาณเงินเท่าไหร่
หรือตลาดหุ้นเนี่ยทั่วโลกเนี่ยกำลังคึกคักเต็มที่เลย ใช่ครับ
กลับมาดูตลาดหุ้นไทยนะครับ แพงไปหรือยังนี่จริงๆ ตลาดหุ้นไทยนี่ถ้าเกิดดูจากชาร์ตนะครับ
บทวิเคราะห์ของเราเนี่ยขึ้นมาต่อเนื่องนะสามสัปดาห์
โอ้โหร้อนแรงนะ ร้อนแรงนะ คือสามสัปดาห์นี้ถ้าเกิดคุณลงทุนในหุ้นนะ
ซื้อแล้วถืออย่างเดียวเนี่ยสามสัปดาห์นี้เยอะเหมือนกันนะ
ใช่หุ้นบางตัวผลตอบแทนเนี่ยมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์มีเยอะเลยนะ
เพราะฉะนั้นมองกรอบภาพยังไงบ้างครับพี่เอกตลาดหุ้นไทยตอนนี้
มันมีการไหลเข้าทั่วโลกนะครับรวมถึงบ้านเราด้วยนะครับ
ก็ผมคิดว่าในแง่ของเทรนด์ของตลาดหุ้นบ้านเราเอง คิดว่าน่าจะขึ้นตามตลาดหุ้นทั่วโลกได้เหมือนกัน
ก็ยังขึ้นอยู่นะครับเพราะว่าอัตราแรกเปลี่ยนตอนนี้ก็รู้สึกว่าแข็งค่าเหมือนกันนะ
ระหว่างเงินดอลลาร์กับไทยบาทนะครับรู้สึกอยู่ที่ สามสิบสาม ต้นๆเลยนะครับ ครับใช่
เพราะฉะนั้นก็เป็นอีก indicator หนึ่งหรือตัววัดตัวหนึ่งที่คุณต้องจับตานะว่าทำให้ตลาดหุ้นยังขึ้นได้อยู่
ครับ นะครับ อันนี้กลยุทธ์ในการลงทุนพี่เอก ตอนนี้ หุ้นขึ้นเยอะแล้ว บางคนบอกว่ายังไม่ทันซื้อหุ้น ครับ
หรือว่าจะเริ่มซื้อหุ้นได้หรือยังครับพี่เอก นะครับจริงแล้วนะครับเรามองตลาดเนี่ยยังมีช่องว่างหรือมี upside ของการปรับตัวขึ้นได้อีก
อ๋อยังขึ้น อีก นะครับใช่ครับ วันนี้เราก็เลยมีสไลด์นำฝากท่านผู้ชมนะครับเกี่ยวกับในแง่ของเทรนด์ตลาด ครับผม
แล้วก็แนวโน้มว่าปีหน้าเนี่ยนะครับ ตลาดหุ้นเนี่ยจะไปถึงขนาดไหน นะครับ พันเจ็ดร้อย หรือ พันเจ็ดร้อย กว่า อืม ครับผม
มีโอกาสไหมจากปัจจัยอะไรบ้างเรามีสไลด์นำมาฝากครับ อ่านะครับ อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนะครับ
เวลาเราดูภาพตลาดหุ้นเนี่ยว่ามันขึ้นขึ้นขึ้นแต่จริงๆมันมีปัจจัยอยู่ตัวหนึ่งนะครับ
ก็คือบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นเนี่ย นะครับซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ๆของบ้านเราเนี่ย นะครับของไทยเราเนี่ยใช่ ครับ

ดูซิว่าเป็นยังไง อ่า ดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ

เท่า นะฮะ อ๋อนะครับ เพราะว่าปีหน้านี้คือปี สองพันสิบแปด เนี่ย จริงๆทางนักวิเคราะห์ของเราเนี่ย ใช่ครับ
ภาคธุรกิจทำกำไรได้แบบนี้ อัตราเติบโตแบบนี้ ใช่
ก็เรามองภาพว่าถ้าเกิด สิบหก ขึ้นไปที่อยู่ด้านบนนะครับ
หมายถึงว่าแพงหน่อยถ้าอยู่สิบห้าข้างล่างก็หมายถึงว่าถูกหน่อย

เทียบกับในแง่ของตัวดัชนีตลาดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง จุด
โอ้ นะฮะปีหน้า ถือเยอะนะ
เจ็ดร้อยสี่สิบสอง จุด ใช่นะครับแล้วก็ตามนะครับมีเงื่อนไขนิดหน่อย
มีโอกาสที่จะมากกว่าระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง จุดไหมมี
นะครับเงื่อนไขอย่างเช่น ถ้าตลาดเนี่ยนะครับในแง่ของตลาดทางสหรัฐอเมริกา
เขามีการยืดหยุ่นกฎเกณฑ์ทางการเงิน
อันนี้ก็มีโอกาสที่ทำให้กระแสเงินลงทุนเนี่ยมันมีการไหลเข้าต่อเนื่อง นะครับ อ๋อ
รวมภาคธุรกิจที่มีการฟื้นตัว
งบกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยโตขึ้นมากกว่าที่เราคาดแบบนี้
ครับ อ่านะครับก็อันนี้เรามองกลางๆใช่ไหมครับ สิบห้าจุดเก้า นี่คือก ใช่มอง กลางอยู่
กลาง เพราะฉะนั้นเป้าหมายของตลาดหุ้นไทยในปีหน้าเนี่ย
เรามองว่าอาจจะไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง จุด
แต่ถ้าเกิดมองว่าอาจจะต่ำกว่าหน่อยนะ
คุณอาจจะลดหย่อนมาได้ก็เอาถูกลงมาหน่อยอีกสักหนึ่งขั้น
ใช่ไหม ก็คือ สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ จุด ใช่ครับ

ครับ นะครับแต่ดูรวมๆแล้วดูดีใช่ไหม

เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นก็มีโอกาสปรับตัวสูงเหมือนกัน

มันกำลังจะสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ตลาดหุ้นไทยนะ
ถ้าผมจำไม่ผิดตลาดประวัติศาสตร์ตลาดหุ้นไทย

แต่ตอนนี้รู้สึกว่าถ้าเกิดดูตามตาราง
ของนักวิเคราะห์ของเราที่คาดการณ์ออกมาแล้ว

นะครับแต่ว่ามี สี่ กลุ่มอุตสาหกรรมด้วยกันที่คิดว่ากำไรน่าจะโตดีทีเดียว
ช่วงสิ้นปีใช่ไหม คนจะมาเที่ยวเมืองไทยเยอะ นะครับ ช่วงสิ้นปี ใช่
ก็โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนเนาะ เขาบอกโอ้โหเดี๋ยวเข้ามาอีก ต้องฮะ ฮะ
แล้วก็แถมมีเรื่องของนโยบายภาครัฐอีกนะฮะ จะเข้ามากระตุ้นเนี่ยอืม

การท่องเที่ยวก็น่าจะโตหุ้นท่องเที่ยวหุ้นโรงแรมเนี่ย
ผมคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่น่าจะเติบโตได้นะครับ
กลุ่มที่ สาม ทางด้านอสังหาริมทรัพย์ประเภทที่อยู่อาศัย คอนโดที่อยู่อาศัย
ใช่นะครับในแง่ของตัวโครงการเปิดใหม่เยอะ
สุดท้ายคือกลุ่มสื่อแล้วก็กลุ่มค้าปลีกนะครับจากเม็ดเงินโฆษณาที่เพิ่มขึ้น

ก็เริ่มจับจ่ายใช้สอยภาคธุรกิจก็จะเริ่มทำสื่อมากขึ้น
เตรียมได้ยอดขายขึ้นมานะครับก็
โดยรวมนะครับก็ให้ติดตาม สี่ กลุ่มนี้ไว้
หรือติดตามว่าพี่เอกคราวหน้าจะเอาหุ้นตัวไหนมาฝาก

ไปคลิกดูได้เลยนะครับ สามารถซื้อได้เลยเหมือนซื้อหุ้นร้อยบริษัท

ขึ้นดีกว่าตลาดนะ เนี่ย นะ ขึ้น ดีอยู่นะ
นะครับครบถ้วนไหมครับพี่เอก ขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับครบถ้วนครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับสำหรับคำแนะนำในการวิเคราะห์